คือมีเหตุการณ์แปลกลักษณะความฝันเกิดขึ้นกับคนที่ทำงานอยู่ในนั้นนะคะ

แม่ครัวบอกว่าในความฝันนี่มันแปลกมาก
ฝันว่ามีคนตัวใหญ่มายืนชี้หน้าด่าอยู่ที่หน้าผับ
และในความฝันคืนเดียวกันเห็นเจ้าของผับตัวขาดครึ่ง
แล้วเขาบอกว่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้าของผับด้วยนะ
เตรียมทำบุญเมื่อไหร่ค่ะ
วันถัดไปของเหตุการณ์นี้ค่ะ

ไม่ถึงค่ะเกิดเหตุร้ายนี้ก่อนนะคะ
คือความฝันอย่างที่บอกไปนะคะ
ฝันว่ามีผู้ชายมายืนชี้หน้าด่าอยู่ที่หน้าผับ
ประโยคที่พูดก็คือกูอยู่ของกูดีมายุ่งกับกูทำไม

ฝันเห็นเจ้าของผับนั่นแหละตัวขาดครึ่งเลย
บอกเจ้าของผับเจ้าของผับบอกได้

เตรียมทำบุญนี่ก็คือวันถัดไปนี่เอง
นางสาวพิมพิสาต้อยเหมอายุสามสิบเก้าปีแม่ครัวคนนี้ค่ะ
บอกว่าฝันลักษณะเหมือนเป็นรังร้ายนะคะ
เป็นความฝันหลังจากที่เปิดผับมาได้ประมาณสามสัปดาห์
ฝันเห็นตายายแก่สองคนแต่งชุดโบราณ
แล้วก็มายืนด่าอยู่หน้าผับ
และนอกจากนี้เห็นเจ้าของผับตัวขาดครึ่ง
ในช่วงที่เห็นตากับยายมายืนด่าอยู่ที่หน้าผับ
บอกว่าหน้าตาเนี่ยโกรธมาก โกรธมากเลยอะ
มีกราฟิกให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ
ตัวเธอเองตกใจมาก
ถามว่าเจ้าของร้านเนี่ยเชื่อไหม
หลังจากที่แม่ครัวไปเล่าให้ฟัง
เจ้าของร้านบอกเชื่อนะก็ถึงเตรียมจะทำบุญไง

สัมผัสได้ว่าอาจเป็นคนใกล้ตัว
เพราะก่อนที่จะทราบข่าว
รู้สึกว่ามีผู้ชายดำเกรียม
มายืนมองอยู่ที่หน้าห้อง
บอกว่าเดือนที่แล้วพี่สาวเราดื่มเหล้า

มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะที่เมาเท่นบีนะคะ

เครื่องดื่มที่ผู้หญิงคนนี้ดื่มเข้าไปคือค็อกเทลช็อต

พอดื่มเสร็จนั่งนิ่งจนทุกคนนึกว่าหลับ

แฟนผู้ตายเลยจับชีพจรปรากฏว่าไม่มีชีพจรแล้วค่ะ
ส่งโรงพยาบาลปั๊มหัวใจอีกสามสิบนาทีก็ไม่ขึ้น
สรุปว่าเสียชีวิตจากในผับ

ชาวบ้านในพื้นที่มีการพูดถึงเรื่องเลขอาถรรพ์เลข๑๓

ผับนี้มีพื้นที่ สิบสาม ไร่
วันเกิดเหตุวันที่ห้าเดือน๘

อกจากนี้ครบรอบ สิบสาม ปีเหตุไฟไหม้ซานติก้าผับที่เกิดขึ้น
นับย้อนไปก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พอดี

แล้วค่ำคืนที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตทันที

แต่ว่าแน่นอนนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดก็เป็นเรื่องของความประมาทส่วนหนึ่งแหละ

นะฮะก็ติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร